ทีนี้ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ทั้งหมด สิบแปด ศพด้วยกันเนี่ยนะคะ
ก็ถูกเคลื่อนย้ายมาที่จังหวัดกาลสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ญาติญาติได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนา
เบื้องต้นมีกำหนดที่จะชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือสินไหมทดแทนต่างเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดกาลสินบอกว่าเร่งรัดให้บริษัทประกันภัย
จ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้กับญาติผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บให้เร็วที่สุด
นำศพของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์นำเที่ยวข้ามเกาะกลาง
แล้วก็พุ่งชนเพลิงพัง เพลิงข้างทางแล้วก็พลิกคว่ำทั้งหมดสิบแปดศพเนี่ยนะคะ
มาถึงที่สมาคมพ่อค้าจังหวัดกาลสินตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วล่ะ
แล้วก็ญาติญาติได้นำเอกสารหลักฐานมาขอรับศพ
เพื่อนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าพุทธมงคล
แล้วก็วัดดงพยมอุดมคุณอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินก็บรรยากาศก็โศกเศร้าเนี่ยนะคะ
ญาติบางคนก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยที่วัดป่าพุทธมงคลญาติได้นำศพผู้เสียชีวิต
ตั้งบำเพ็ญกุศลจำนวนแปดศพด้วยกันค่ะ
นายสมัยสุธิชุมหนึ่งในญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า
รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ถามว่าทำอะไรได้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใจเนี่ยนะคะ
พร้อมกับขอบคุณส่วนราชการต่างที่คอยช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างดี
เบื้องต้นมีกำหนดที่จะชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้
ถามเรื่องของการทำใจมันคงยากแหละ
คุณผู้ชมคิดดูบางครอบครัวเขาไปกันสิบสองคนเขาเสียไปแปดคน
ยากจะทำใจเหลือเกินเสียไปคราวเดียวพร้อมกันแบบนี้นะครับ
ฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกรสินก็เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือด้วยครับ
โดยเฉพาะทีมแพทย์ถามว่าทำไมทีมแพทย์ต้องไป
คนที่อยู่ต้องไปฟื้นฟูสภาพจิตใจของครอบครัวของคนที่สูญเสีย

จิตใจโอ้โหทำใจยากเหลือเกิน
ขณะที่เขาบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณสองเดือน

ก็ให้เร่งรัดตามกฎหมายแล้วก็ให้จ่ายชดเชยสูงที่สุด
ซึ่งบริษัทอาคเนประกันภัยต้องจ่ายสินใหม่ทดแทน
ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายละ หกแสนห้าหมื่น บาท

แต่ว่าหากครอบครัวผู้เสียชีวิตเห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็พร้อมจะให้สำนักงานยุติธรรมเข้าไป
ช่วยเหลือทางด้านของกฎหมายนะครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดกาลสิน
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บริษัทกันเอง

ซึ่งเป็นเจ้าของรถทัวร์คันเกิดเหตุ

คาดว่าเจ้าของบริษัทตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทาง
ประสานงานกับท้องที่จังหวัดนครราชศรีมา

ก็เตรียมที่จะเข้าตรวจสอบสภาพรถทุกคันของบริษัท
บริษัทนี้มีรถนำเที่ยวสามคันด้วยกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบการได้ใบอนุญาต
ขนส่งประกอบกิจการท่องเที่ยวของบริษัทดังกล่าวด้วย
ผมว่าต้องตรวจทุกบริษัทแหละ
เพราะว่าช่วงนี้ใกล้และสงกรานอย่างที่บอกไปเดินทางเยอะ
บางคนบางบริษัทอาจจะหละหลวมไม่ได้ตรวจสอบ